เรายังอยู่ที่เรื่องของการลงประชามติอีกไม่ถึงสามสิบวัน
ประชาชนครับจะออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ
เรื่องของเนื้อหาในร่างรัฐมนูล
แล้วก็คำถามพ่วงประชามติทั้งสองท่านพร้อมหรือเปล่า
โอ้โหนับเวลาถอยหลังเลยแล้วกันนะคะ
ดูตอนนี้ตามแอปพลิเคชันของกรกต.
ชื่อแอปพลิเคชันว่า Smart Info ฉลาดรู้ประชามติ
ตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบแปด วัน
ชั่วโมง ห้า นาที สี่สิบสี่ วินาที
คนตื่นตัวนะเพราะว่าไปลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขตกันก่อนหน้านี้
เปรียบเทียบกับการทำประชามติเมื่อปี ห้า
ถือว่าครั้งนี้มากกว่าครั้งที่แล้ว
เวลางวดเข้ามาแต่ปรากฏว่าประชาชนเองก็
รวมทั้งไม่เข้าใจความหมายว่าคำถามพ่วงประชามติ
มีความสำคัญและมีความหมายอย่างไรคุณผู้ชมครับ

ว่ามีความพร้อมมากแค่ไหนกับการลงประชามติติดตามพร้อมกันครับ
ผมอยากจะ พูดถึงประเด็นความพร้อม นะฮะกระบวนการต่างๆ ที่จะนำไปสู่การลงมติ ลื่นไหลราบลื่นเนี่ย ค่ะ
โดยความรับผิดชอบของหน่วยต่างที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูแล้วยังกึกกึกกักกักนะฮะ
ยังขาดความพร้อมการพอสมควรโดยเฉพาะ การส่ง รัฐธรรมนูญ

ไปถึงประชาชนเนี่ยนะฮะก็ยังไม่เกิดขึ้น
แล้วก็ความ ไม่ ไม่เข้าใจ เกี่ยวกับคำถามพ่วง นะก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกรกตนะครับกับคณะกรรมธิการร่างนะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยครับถ้าเผื่อถ้าเผื่อตรงนี้เนี่ย ค่ะ ไม่พร้อมแล้วก็ฉุกละหุกเกินไป
จะเป็นตัวแปรเสียหาย

งานนี้ก็มาพูดถึง การทำประชามติเนี่ย
มันมีการกระทำมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ

ห้าสี่ศูนย์ อันนั้นบรรยากาศของประชาธิปไตย

ภายใต้ ตัวแทนอำนาจประชาชนเขาปฏิรูปการเมืองกัน

จากคณะรัฐประหารเหมือนกันที่มาเขียนรัฐธรรมนูญออกแบบรัฐธรรมนูญใหม่ ปี ห้าสิบ
นะครับ ครั้งนั้นบรรยากาศก็ ไม่ค่อยจะอึดอัดเหมือนตอนนี้
เพราะว่ายังไม่มีอะไรซับซ้อนมาก
มาถึงครั้งนี้นะฮะเป็นครั้งที่สามของการทำประชามตินี้
ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนในสถานการณ์และบรรยากาศหน่อย ค่ะ
ผมมองว่าสืบเนื่องมาจาก การ ต่อสู้กันทางการเมือง

สังคมแตกนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้เลยเรื่องตัวเนื้อหารัฐธรรมนูญ
ยิ่งเฉพาะคำถามพ่วงยิ่งไม่รู้อีก

จริงแล้วผม ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่าย
กับการทำงานของกรกตนะครับ
หน้าที่ของเขาคือจัดการลงประชามติ

การจะจัดประชามติรณรงค์อะไรต่ออะไรเนี่ย
ควรจะต้องให้ความรู้ประชาชนให้มากที่สุด
แต่กรกตซึ่งเป็นองค์ประกอบของคน
คณะหนึ่งเนี่ยบางคนก็ไปทะเลาะกับคนอื่นบ้าง

ถ้าทำโน่นทำนี่จะผิดกฎหมายบ้าง
ประชาชนฟังแล้วแหมมันอึดอัด
เหลือเกินกับการที่กกตไม่ทำหน้าที่
ของตัวเองให้มันเต็มร้อยนะครับ
ที่กล่าวหากันอย่างนี้ก็อย่าถือสาเลยเพราะว่า
อยากจะเอาความจริงมาพูดแทนคนที่อึดอัดบ้าง
นะครับก็ยังมีเวลายี่สิบกว่าวันเนี่ย
กลับตัวซะเถอะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด

สิ่งสำคัญที่สุดของการลงประชามติ
คือคนจะต้องเข้าใจว่าจะให้ไปทำอะไร
นี่ผมเขียนถามไว้ทั่วแล้ว
ทั้งกรททั้งแม่น้ำทุกสายเนี่ยตอนนี้น้ำไม่ไหลครับ
ในทางกลับกันค่ะ ตัวประชาชนเองก็จะต้องขวนขวายด้วยไหม
เพราะว่าแหมถ้าอุตส่าห์ขนาดนี้
แล้วมีรวมการเฉพาะกิจให้มาแล้วก็ยังไม่ดู
ไม่อะไรกันเนี่ยค่ะพี่มด

ผมว่าประชาชนเขาก็สนใจนะครับ
ก็อยากรู้อยากเห็นอยากจะได้อะไรเนี่ย

ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับ

ไม่อะไรเนี่ยนะฮะ แล้วจาก

ถ้าที่สดับรับฟังมาเนี่ยนะครับ
สำหรับการลนลงของกกต.

มีครูกอครูขอครูคอออกไป
อธิบายนะ อ่า
ความเข้าใจให้กับประชาชนเนี่ย

เขาก็สนอกสนใจแล้วก็ถามนะฮะ

แล้วถ้าเขาไม่ไม่เลือกเนี่ย

ตอบไม่ได้นะครับ

เดี๋ยวไปเข้าข่ายความผิดอีก เข้าข่ายความผิดอีก

ก็เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไปจ้องไปจับผิดอยู่

ขยับอย่างนี้หรือเปล่าถูกหรือเปล่าเนี่ยนะครับ

เลือกไปดีไหมไม่เลือกจะผลว่าเป็นยังไง

ก็เลยดูเหมือนว่า

มีแต่คนจะไปใช้สิทธิ์เนี่ย

อยากจะไปอยากที่รัฐบาลอยากจะเห็นว่า
มืดฟ้ามัวดินเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไม่ให้แสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย

อยากจะรู้ว่าตัวเองจะได้อะไรจะเสียอะไรจะเป็นยังไง

ออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ

แม้ว่าจะมีผู้มา อ่า

ลงทะเบียนนอกเขต เยอะ ลงทะเบียนนอกเขต

จนโอ้ โหนี่ รู้สึกทำไมมันมากผิดสังเกตด้วย มาช่วง ท้าย
มาขนาดนี้อะไรเนี่ยนะอันนี้ก็คงจะต้องไปถูกที่จับตามองอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ผมว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ
ผู้ที่จะมีผลประโยชน์ร่วมมีผลได้ผลเสียมากเพื่ออะไรเนี่ย
ที่มองดูคือบรรดาพวกนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ที่มองดูเรื่องนี้ อ่า รัฐธรรมนูญอันนี้เนี่ย
ผมก็ยังพูดยืนยันเหมือนเดิมว่านักการเมืองเนี่ย
ทุกคนเนี่ยนะนักเลือกตั้งเนี่ยอยากลงเลือกตั้งเท่านั้น ค่ะ
รัฐมนูลนี่ออกมายังไงเนี่ยนะ
ก็อาจจะไปเหมือนปีห้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เลือกไปก่อนเถอะแล้วไปแก้ไขทีหลังนะครับ
ปัญหาการลงประชามติที่ถึงวันนี้
มันเป็นเรื่องที่คสชเนี่ย ใส่กระดุมผิดเม็ดตั้งแต่แรก อืม
เพราะไปกลัวนักการเมืองจนมองไอ้ธรรมชาติในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ย กับตาลปัตร
แล้วก็ มองไม่เห็นว่าตัวเองมีอำนาจ
ฉะนั้นเมื่อใช้การไม่ให้แสดงความคิดเห็นเนี่ย มันก็สะท้อนปัญหาเลย
ทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายที่คัดค้านทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย
เขาก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็ก็เลยไปใช้วิธีการที่มัน มันอะไร เป็นการทางการเมืองมากกว่า ใช่ไหม อืมค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องการลนลงว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพอมันเดินไปจุดหนึ่ง ไอ้ฝ่ายที่มันไม่เห็นด้วยมันก็ต้องใช้ทุกวิถีวิถีทางเพื่อสร้างบรรยากาศที่ไม่ดี
แล้วก็ทำให้เห็นว่าคสชเนี่ย ไม่ให้สิทธิเสรีภาพ มันก็เลยมา มามาแบบออกมาภาพมันที่สุดออกมาก็บรรยากาศมันก็เลยไม่ดี
ประชาชนก็รู้สึกอะไรวะ จะให้เราไปใช้สิทธิ์แต่คุณทำอะไร กวนน้ำคุณกันอยู่ตลอดเวลามันมันเสียบรรยากาศไปหน่อย
ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไป ไปเบี้ยวหรือจะไปรณรงค์ ในทางที่มันผิดกฎหมายเนี่ยมันคงยาก
เพราะวันนี้ ตำรวจทหาร ผู้ว่านายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายนะ
ซึ่งสมัยก่อนในการเลือกตั้งปกติเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆหัวคะแนน
แต่วันนี้มันต้องมาอยู่ข้างคอสชแล้วใช่ไหม
ฉะนั้นเนี่ย ความได้เปรียบของ ของรัฐที่จะต้องการให้ผ่านเนี่ยก็มีมีมากกว่า
ลงเรื่องเรื่องการกระทำผิดกฎหมายขนาดมีมีการควบคุมกันขนาดนี้แล้ว
ยังมีการสอดไส้พิมพ์รัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่แต่เนื้อหาคนละเรื่องเลย

ยิ่งกดทับไว้เนี่ยก็ยิ่งหาทางปะทุกัน
อันนี้มันเป็นเรื่องของการที่แบบที่คุณลิขิตว่าน่า เสียดายอะคือจำกัดไปมากเกินไปเกินเกินฝ่าเหตุ ค่ะ
มันก็ต้องเจออย่างนี้แหละแต่เขาก็อ้างว่ามีความจำเป็น
เพราะว่าไม่อยากให้สถานการณ์มันกระเพื่อมมากต้องควบคุมให้อยู่
ผมมองลึกเข้าไปหลังฉาก ผมมองเป็นเกมนะฮะขออนุญาตขออนุญาตว่ามองเป็นเกมหน่อย
ทั้งฝ่าย การเมืองฝ่ายที่ ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยเนี่ย
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ฉากการลงประชามตินี้
เพื่อรักษาความได้เปรียบ ถ้าจะไปสู่สนามเลือกตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
ธงของชัยชนะการเลือกตั้งนั้นเขาก็ต้องรักษาเอาไว้ให้ได้
จะด้วย กี่ กี่เหลี่ยมกี่คูอะไรก็แล้วแต่

ถ้าเรา ไข้ควรหรือว่ามองกันให้ทะลุหน่อยนะฮะ
เขาก็มีความจำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบันนี้
เขาจำเป็นต้องมีภารกิจรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนผ่านโครงสร้างของประเทศ
นะครับ เขาจะพลาดไม่ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยต้องเล่นเกมแบบหนังหน้าไฟไป

การทำประชามติรัฐมนุนก็เป็นฉากหนึ่ง ฉากหนึ่งเท่านั้นของการที่จะเปลี่ยนผ่านสถานการณ์
แล้วก็การรอเวลาต่อไป นะฮะ
สิ่งที่มันนอกเหนือการควบคุมสิ่งที่นอกเหนือการคาดหมาย
ของฝ่ายความมั่นคงเขาเนี่ยนะครับมันก็เขาพูดออกมาไม่ได้
แต่มันเป็นตัวชี้ขาดสถานการณ์ อืม
ซึ่งเราก็เคยพูดกันอยู่ว่าอย่างอื่นเนี่ยสำคัญน้อยกว่าสถานการณ์

สำหรับประชามติที่จะเกิดขึ้นคะ โลกแทรกประชามติอะไรคงจะไม่มีอะไรมากนักหรอก
ต่อจากนี้ไปเนี่ยจนถึงวันลงประชามติเนี่ย
มันยังมีเหมือนกับม่านหมอกความอึมครึม

หรือว่าคนที่ทำตรงข้ามกับสิ่งที่คนบอกว่าผิด
ไปทำถูกกลายเป็นถูกอะไรทำนองนี้
พูดง่ายอย่างกรณีของฝ่ายนปชกับฝ่ายกปปศเนี่ย
คนก็มองเห็นแล้วนะว่าอะไรมันเป็นอะไร

เมฆหมอกหรือความอึมครึมที่ ทุก สายของแม่น้ำ
ควรจะต้องช่วยกันขจัดปัดเป่าให้มันออกไป
สุนทรบอกว่าการเมืองที่ฝ่ายประชาธิปไตย
ผมอาจจะเรียกว่าการเมืองฝ่ายกระหายอำนาจ

ก็ควรจะสำนึกตัวด้วยว่า อย่าไปก่อกวนกันมากนัก
ร่วมมือกันให้ประชามติออกมาด้วยความเรียบร้อย ตกลง
อันนี้มันก็จะเป็นผลดีแก่ชาติบ้านเมืองบ้าง
อย่าลืมนะครับว่าคนไทยเราเนี่ย
เป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารนะครับ
อะไรแรงไปอะไรไปเนี่ยคนมักจะเทใจให้ฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ
ตกลงเรากำลังจะสรุปว่าประชามติรอบนี้
ณตอนนี้มีความพร้อมไหมพี่โมดคะพร้อมไหม
หน่วยงานที่ทำประชามติ
ก็เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยมาดูว่ามันมีปัญหา ตั้งเริ่มต้นเลย นะครับตั้งค่ะ อือฮึ
ตัวที่ทำประชามติเนี่ยนะครับกกต.

มันพร้อมที่จะเดินไป แต่มันจะมีปัญหาติดอยู่อะไรอยู่กัน
แจกรัฐมนูลก็ไม่พร้อมการอธิบายก็ไม่ คือเรียกว่า
ไม่เข้าหูชาวบ้านก็ไม่ได้ลาบลื่นอะไรไปหมดเนี่ยนะ
พร้อมของกระบวนการมันติดขัด
กระบวนการต่างที่เดินไปถึงเนี่ยมัน

แม้กระทั่งประชาชนเองก็ยังติดติดอยู่ว่าเอ๊ะตกลงจะเลือกแล้วดีไหมอะไรอย่างเงี้ย

ก็ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจยังแจกกันไม่ทั่ว

ใครแก้ดีคอสชแก้ไหม

เนี่ยความไม่พร้อมแต่ต้องพร้อม

มันก็ต้องมีเปิดให้ลงประชามติ โอเคค่ะ

สิงหา คงจะต้องเป็นแบบนี้

ให้ได้เท่านั้นเอง ยังไงมันก็ต้องเดินไป พร้อมไม่พร้อมก็ต้องเดิน

ถ้ามันให้พร้อมเนี่ยมันทำให้อะไรอะไรมันดูมันชื่นใจขึ้นมั่นคงขึ้นดีขึ้นเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้ผลจะออกมาไม่ธรรมดาคอยดูเถอะ

โอเคน่าติดตามค่ะ